ดูอีกหนึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลเหมือนกันค่ะ
มีคนนำภาพไปโพสต์ในเฟซบุ๊กนะคะ
เป็นกรณีมหาวิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่ง
ใส่ชุดคุยเหมือนชุดรับปริญญา
แต่ว่าทางอาจารย์ที่มอบปริญญาให้
สวมมงกุฎให้กับเหล่านักศึกษาที่จบการศึกษา
คนก็เลยวิจารณ์กันว่าเอ๊ะจริงแล้วใส่ชุดคุย

จริงแล้วเป็นเพียงวันซ้อมรับปริญญาเท่านั้น

แล้วมงกุฎที่เห็นเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของทางมหาวิทยาลัย
อย่างที่บอกว่ากลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์
หลังผู้ใช้งานเฟซบุ๊คได้เผยแพร่ภาพ
มหาวิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดระยอง
มีพิธีสวมใส่มงกุฎให้กับบัณฑิต

ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าพิธีดังกล่าวจัดขึ้น
ที่อาคารใหม่สวนอำพรเขตพระราชวังดุสิต

หลังจากภาพนี้ถูกแชร์ต่อไปเป็นวงกว้างชาวเน็ตแน่นอน

ก็สวยงามดีเป็นความคิดสร้างสรรค์แปลกไม่เหมือนใคร

ผิดธรรมเนียมในการรับปริญญา
ทางมหาวิทยาลัยเอกชนแห่งนี้ออกมาชี้แจงแบบนี้นะคะ
บอกว่ามงกุฎนี้ถือเป็นตราสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัย
มงกุฎที่เห็นอยู่ในภาพทำมาจากกระดาษ
ก็คล้ายกับการสวมมงกุฎดอกไม้ในวันรับปริญญา
พิธีมอบมงกุฎก็เป็นประเพณีที่ปฏิบัติติดต่อกันมานานแล้ว
มีการสวมใส่เฉพาะวันซ้อมรับปริญญาเพื่อถ่ายรูปหมู่เท่านั้น
ยืนยันว่าไม่ใส่ในวันรับจริง
อกจากนี้ก็ยังมีการมอบให้ญาติและผู้ร่วมงานใส่มงกุฎได้ด้วย
ไม่ใช่เฉพาะบัณฑิตที่จบการศึกษาใส่มงกุฎนะ
เพื่อนไปร่วมงานญาติไปร่วมงาน
ทางมหาวิทยาลัยก็อนุญาตให้ใส่มงกุฎได้
ล่าสุดนะคะมีรายงานว่าทางสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาตรวจสอบเรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว
พบว่าการกระทำดังกล่าวขัดต่อกฎกระทรวงว่าด้วยการกำหนดลักษณะ ชนิด ประเภท และส่วนประกอบของครุยวิทยฐานะ
และเข็มวิทยาฐานะของสถาบันอุดมศึกษาที่กำหนดไว้แบบนี้ค่ะ
ต้องไม่มีการสวมใส่สิ่งของบนศีรษะ ยกเว้นหมวกวิทยาฐานะในวันรับปริญญา
ซึ่งการกระทำดังกล่าวเข้าข่ายไม่เหมาะสมแม้จะเป็นวันซ้อมก็ตาม
ก็เลยมีการส่งหนังสือเตือนไปยังมหาวิทยาลัยเอกชนดังกล่าวแล้วนะคะ
ซึ่งทางรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเอกชนแห่งนี้เนี่ย
จริงเขาบอกชื่อมหาวิทยาลัยมาแล้วนะในสื่อในหนังสือพิมพ์นะแต่ขออนุญาตไม่พูดดีกว่า
เปิดเผยแบบนี้นะคะบอกว่าการรับปริญญาที่มีการมอบมงกุฎแบบนี้เนี่ย
ทำมาปีนี้เป็นปีที่ห้าแล้วทำมาสี่ครั้งแล้ว
ที่ผ่านมาดำเนินการอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกดและจังหวัดบุรีรำ
ยืนยันว่าไม่ได้เดินทางไปสวนอำพรกรุงเทพมหานคร
ซึ่งทางมหาวิทยาลัยเองถือว่าเป็นเรื่องปกติอย่างที่บอก
มงกุฎถือเป็นสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัย
บัณฑิตเรียนจบก็จะได้รับมงกุฎก่อนที่จะได้รับใบปริญญาจริง

ปีนี้มีบัณฑิตที่จบปริญญาตรีและปริญญาโททั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ คน
ก็รับมงกุฎทุกคนไม่เห็นจะเสียหายอะไร
นี่เป็นคำชี้แจงของรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยดังกล่าวค่ะ